แต่จะให้ดูเรื่องนี้ครับ

มาดีดพินแบบว่าไพเราะไพเราะให้เราฟัง

อ่าแล้วเป็นเพลงเป็นธรรมนองที่เราคุ้นเคย
กับเพลงที่แบบว่าได้ยินกันทุกวี่ทุกวัน
เป็นเพลงอะไรนั้นไปฟังกันครับ

น้องเขาน่ะดีดเพลงนี้มาเพื่อเราโดยเฉพาะ
เพราะและเท่มากขอบคุณน้องเขาจริง

เอางี้ละกันให้ดูรู้จักกันซิว่าน้องเขาเป็นใครมาจากไหน

น้องคนนี้นะครับชื่อจริงฮะชื่อว่านาง
สาววันพาแสนอ้วนหรือน้องโบ

น้องโบในอายุสิบเจ็ดย่าง

แล้วอยู่ที่โรงเรียนเคืองในพิทยาคาร
อยู่แถวอำเภอเคืองใน
ตำบลเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
คุณดูนี่เขาไปประกวดไปโชว์ไปอะไรต่างนะ
มีฝีมือ ฝีไม้ลายมือเธอไม่ธรรมดาแล้วเธอเคยได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้ว
เล่าให้ฟังว่าเริ่มเล่นพินมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี
ฉายาตอนนั้นมีคนเริ่มรู้จักก็คือ
น้องโบมือพินข้าวแห้งน้อย

ลาโบมือพิน หรือ ทองโบทับถนนในนามลูกศิษย์พ่อทองใสทับถนน

ทำไมถึงได้ชื่อยาวขนาดนี้
เรื่องของเรื่องนะครับเห็นบอกว่ามันมีที่มาที่ไปกับน้องโบที่ได้ฉายาว่าน้องโบทับถนน

ก็คือว่าพ่อทองใสทับถนนเนี่ยเป็นมือพินเป็นบรมครูพินของชาวอีสานก็ว่าได้
เนี่ยก็เหมือนกับน้องเขาเก่งถึงขั้นว่าเป็นลูกศิษย์เลยอะ
ก็เลยได้เป็นฉายาเหมือนเป็นแบบว่าสิทธิ์ของครูอะไรอย่างนี้
นอกเหนือจากพินถามว่าน้องเล่นอะไรได้อีก
เครื่องดนตรีสากลด้วย
ก็ได้เหรอ นี่ครับแซกโซโฟนครับโอ้โหฟังแล้วมันไพเราะสนอหู

เป็นคนที่ไม่เคยขาดแคลนเลยทีเดียวเชียว

เอาว่ากันอย่างนั้นอีสานไม่ขาดแคลนก็เพราะมีแคนนี่แหละครับ แคนเยอะเลย
เป็นเด็กที่มีความสามารถด้านดนตรีวันนี้เธอจัดส่งคลิปดีมาให้เรา
ทักทายพวกเราสามคนแล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศด้วยครับ

สวัสดีพี่ๆพิธีกรรายการตลอดข่าวทั้งสามท่าน และก็สวัส
ดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ค่ะจุดเริ่มต้นในการเล่นพิณของหนูนะคะ มีพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจในการ
เล่นนะคะ ในฐานะที่หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ
ที่เลือกที่จะจะเล่นพิณนะคะสืบสานศิลปวัฒนธรรมและหนูอยากเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่
ได้ทางยูทูปและเฟซบุ๊คพิมพ์ตามนี้เลยนะ

พิมพ์ลาโบมือพินนี่แหละมันจะขึ้นมาให้เราติดตามได้เลย
นี่เราดูเล่นแบบโอ้โหอย่างมัน

ผมว่าน้องไปเอาดีด้านร็อกดีกว่านะ

ถ้าเกิดเล่นด้วยเครื่องดนตรีไปแล้วจะไปทางไหนก็ได้

เราเล่นแบบเพลงไทยสากลหรือเพลงสากล
ก็คือแบบอย่างนี้เลย

แบบว่างานต่างอีวงอีเวนต์ก็มีนะ

แล้วก็ไปติดตามกันได้ในติ๊กต๊อกของน้องด้วยนะจ๊ะ